อย่าลืมส่งใจเชียร์ทีมนักกีฬาไทยนะครับ
เราผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหลังจากที่ล้มทีมชาติจีนครับ
เหนือจากกำลังใจในบ้านที่เราเป็นเจ้าภาพแล้วนะครับ
ฝีมือของนักกีฬาก็ต้องชื่นชมด้วยแหละครับ

ก่อนหน้านี้ก็พบกับจีนครับซึ่งเป็นแชมป์สูงสุด สิบสี่ สมัยที่ชนะเดนมาร์กมาก่อนในรอบ แปด ทีม
ทีมไทยเนี่ยออกนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับจากคนนี้
เดี่ยวมือหนึ่งครับรัชนกอินทนนท์มือสี่ของโลกเอาชนะเฉินยู่เฟยครับ
มือห้าของโลกไปสองต่อหนึ่งเกม
ไม่ง่ายนะครับกว่าจะได้แต้มนี้ให้กับทางทีมไทย
จากนั้นครับจีนมาตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งในประเภทหญิงคู่มือหนึ่งครับ
เมื่อจงกลพันธ์กิติธรากุลกับระวินดาประจงใจแพ้ให้กับเฉินชิงเฉิน
แล้วก็เจียอี้ฟานคู่มือหนึ่งของโลกไปศูนย์ต่อสองเกม
แต่ไทยมานำอีกครั้งจากเดี่ยวมือสองครับนิชาออนจินดาพลมือสิบเอ็ดของโลกครับ
ฟอร์มดีจริงครับเอาชนะเกาฟังเจียมือสามสิบสองของโลกสองต่อหนึ่งเกม
ไทยนำสองต่อหนึ่งคู่ต้องการใช้ชนะอีกคู่เดียวครับ
แต่ว่าสาวไทยปิดไม่ลงครับแต่ก็สู้สุดยอดจริงครับคู่นี้ครับ
หญิงคู่มือสองนะครับน้องเอิร์ทพุทธิตาสุวจิรกุลกับน้องปอป้อ
ซับซีรีแต้รัตนชัยแพ้ให้กับทางหวงอาเฉียง
แล้วก็ถังจินหัวไปหนึ่งต่อสองเกมสูสีทุกเกมครับ

ไทยก็ต้องฝากความหวังที่น้องครีมครับบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์และช็อตนี้ครับ
ถือว่าเป็นช็อตประวัติศาสตร์ของเราเลยนะครับ
มือยี่สิบสองของโลกจากไทยเราครับ
ไล่ต้อนชนะอดีตเหรียญทองโอลิมปิกในปี สองพันสิบสอง อย่างลีเซียวเลยนะครับ

ขอตัวมาเฉพาะกิจในการต่อสู้ครั้งนี้
ว่าในประเภทเดียวจีนช่วงหลังผลงานอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ก็เป็นทางน้องครีมชนะไปขาดลอยครับ
เกมรวด ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ด เก้า ครับสาวไทย
เอาชนะไปสามต่อสองคู่แล้วก็เข้าชิงครั้งแรกในรอบหกสิบเอ็ดปีนะครับ
โดยจะชิงกับญี่ปุ่นอดีตแชมป์ห้าสมัยในวันนี้เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปครับ
หลังจบการแข่งขันคุณหญิงปัธมาลีสดตระกูล
นายกสมาคมนะครับในฐานะผู้จัดการทีม
ก็ขอบคุณทุกคนที่พาทีมเข้าสู่รอบชิง
ขณะที่ริชาออนจินดาพลก็ปลุกใจน้องๆให้ทำเต็มที่ในเกมนัดชิงวันนี้ครับ
เราผ่านมาได้ด้วยกันอีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้ final
คน นึกถึงคำเมื่อวานที่พูดว่ามากกว่าการเป็นนักกีฬาคือการที่

วันนี้แบตมินตันตั้งแต่ในช่วงเวลาเที่ยงบ่ายยาวจนจบการแข่งขันไป

ท่าเรือเจอกับทางสมุทรสาครนะครับถ่ายแล้วสดวันนี้บ่ายสองนะครับ
แล้วก็สี่โมงทางแอปพลิเคชันนะครับ
สี่โมงเนี่ยเป็นห้องเย็นท่าข้ามเจอกับสุราธานี
แล้วก็หกโมงแบงคอกเจอศรีสะเกด แล้วก็อีกหนึ่งรายการ
หลังจากจบฟุตซอลนะครับสี่โมงถึงหกโมงเย็นครับ
คู่เอกเสาร์นี้เป็นการชิงแชมป์นะครับเข็มขัด
ในรุ่นห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับ
อเล็กบอลยุวชนหญิงครับรุ่นอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปี
แชมป์เอเชียนะครับในรอบรองไทยเจอญี่ปุ่นนะครับ
แล้วก็ติดตามบันทึกการแข่งขันได้
ทางช่องไทยรัฐทีวีในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ
แล้วก็เสาร์หน้าครับเกมอุ่นเครื่องนะครับบอกกันเนิ่นครับ
ทีมไทยเจอกับจีนเสาร์ที่สองมิถุนายนนี้